มาดูเรื่องของไฟป่ากันบ้างค่ะทั้งที่โคราชรวมถึงที่จังหวัดตาก
อย่างที่ตากเองเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ถือว่ายังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดไฟป่าที่ไหม้บริเวณพื้นที่สาธารณะบ้านวังตะเคียน
ก่อนที่จะประกาศห้ามเผาประมาณหกสิบวันเนี่ย
ดูสถานการณ์กันก่อนค่ะเริ่มที่ตากกันก่อนนะคะ
เกิดเหตุไฟป่าที่บริเวณพื้นที่สาธารณะบ้านวังตะเคียนที่หมู่เจ็ด
ที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
นายพนมแสงแปงนายกอบตท่าสายลวดเนี่ย
มีการนำทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งรถดับเพลิงเข้าไปฉีดน้ำ

รวมถึงตรงนั้นก็มีทั้งต้นไม้ใบย่าที่เป็นย่าแห้งจำนวนมากค่ะ
ในที่สุดก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ป่าไม้ตรงนั้นเสียหายประมาณสักกว่าห้าสิบไร่
ขณะที่บริเวณสนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พันเอกอาสาฬหะ ภูลสุวรรณ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ ก็มีการเปิดยุทธการ สยบการเผาป่า หกสิบ วันอันตราย แล้วก็ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่
ดับเพลิงไปประจำตามจุดเสี่ยงต่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ

ซึ่งจังหวัดตากถือว่าเป็นหนึ่งในเก้าจังหวัดภาคเหนือ
ที่ตอนนี้เริ่มมีการรณรงค์ปล่อยแถวเป็นจังหวัดแรกเลยนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปที่ตำบลไม้งามอำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ลุ้นระทึกนะคะ
คนลอบเผาขยะที่ป่ากระถิ่นในที่ดินรกร้างไฟก็ไหม้เนี่ยลุกลามย่าแห้งย่าแห้งในป่ากระถิ่นโอ้โหเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะ
ไฟก็ไหม้เร็วลมแรงด้วยค่ะ
ไฟก็ขยายวงกว้างไปล้อมบ้านไม้สักเป็นบ้านเก่าหลังหนึ่ง
เขาอยู่ใต้ทิศทางลมพอดี
เจ้าของบ้านก็ต้องใช้สายยางฉีดน้ำสกัดไฟ
ก็ไม่ให้เกิดเหตุไม่คาดฝันกับบ้านตัวเองเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลไม้งามก็ใช้รถดับเพลิงมาฉีดพ่นดับไฟครึ่งชั่วโมงค่ะ
ก็สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
ทีนี้จากจังหวัดตากนะคะคุณผู้ชมไปดูที่นครราชศรีมากันบ้างนะคะ
ชาวบ้านตำบลดอนชมพูที่อำเภอโนนสูงก็รวมตัวกันค่ะแบบนี้
นี่เขาทำอะไรอยู่เขาทำแนวป้องกันไฟป่ารอบหมู่บ้านเลยค่ะ
ความยาวเนี่ยยาวกว่าสี่กิโลเมตรนะคะ
เพราะว่าทุกปีช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมก็คือช่วงนี้แหละ
จะมีเหตุการณ์ไฟป่าที่ลุกลามรวมถึงมีปัญหาหมอกควัน
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นความสูญเสียด้านทรัพยากรป่าไม้รวมถึงพืชผลทางการเกษตรนะคะ
ดังนั้นการทำแนวกันไฟครั้งนี้ก็เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
คงอยู่อย่างยั่งยืนแล้วก็ต้องการที่จะปลูกจิตสำนึกให้กับชาวบ้าน
ให้ชาวบ้านทั้งรักแล้วก็หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ปัจจุบันเนี่ยนะคะพบว่าชาวนาเนี่ยเริ่มลักลอบจุดไฟเผาพวกตอซังข้าวเป็นจำนวนมาก
แล้วปัญหาแบบนี้ค่ะมันจะส่งผลกระทบสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่
เราก็จะได้ยินกันตลอดเลยเรื่องของการรณรงค์
พวกต่อสั่งข้าวก็ไม่ควรที่จะเผาทำลายนะคะ